สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
สนทิยาสวัสดีนะฮะที่ท่านเป็นที่ปรึกษา
ของกรรมธิการกรรมธิการหนึ่งกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
เพราะว่าเขาไปแจ้งความกับปอทให้เอาผิดคุณนวัด
ที่ไลฟ์ทำให้เขาเสียหายนะครับเป็นการผิดพรบคอม
นี่แหละฮะ คุณ สนทิยาสวัสดียี่สิบสองข้อ
ท่านเป็นที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนราษดร
ไปที่บกปอทครับไปพบกับร้อยตำรวจโทยิงรัฐานนท์คชนน
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายนวัดอิสระไกรศรีนะครับ
กรณีที่คุณนวัดนั้นไลฟ์กล่าวร้ายหมิ่นประมาท
ทำให้เกิดความเสียหายและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นายสนทิยานี่นะฮะระบุบอกว่า
นายนวัดเนี่ยได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นเวลาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
มีคนเข้าไปดูนะฮะถ้าจนถึงวันนี้นะฮะ
เป็นจำนวนกว่าสองล้านหกแสนคนด้วยกัน
แล้วมีคนไปแสดงความคิดเห็น หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับ
และมีคนแชร์ไปอีกจำนวนมากเลย
จากการตรวจสอบโดยการถอดคำพูดได้ทั้งหมด สิบเอ็ด แผ่นกระดาษนะฮะ
แล้วก็ยังพบว่ามีการพูดที่สร้างความเสียหายให้กับตัวเขา
จำนวน ยี่สิบสอง ข้อความ ผู้ที่ถูกพาดพิงอีกเกือบ สิบ คน
แต่เขาได้รับความเสียหายมากที่สุด
ซึ่งปัจจุบันนะครับคลิปไลฟ์นะฮะนะครับ
จำนวนคนดูมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพราะว่า
ที่มีคนเข้าไปดูได้ตลอดเวลา
คือเขาบอกว่าที่มาที่บกปอทวันนี้
เพื่อจะให้พิจารณาตรวจสอบเรื่องการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ
นอกจากนี้ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะไปยื่นฟ้องต่อสารอาญาด้วยอีกทางหนึ่ง
เพื่อรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของเขา
แล้วก็ฝากเตือนคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วแชร์ต่อไปในทางที่เสียหาย
บอกว่าให้โอกาสนะให้ไปลบออก
มิฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องพิจารณาคดี
เพราะว่ามีอายุความถึงสิบปี
นอกจากนี้นะครับเขายังได้สอบถามความคืบหน้า
กรณีการ ร้องทุกข์ก่อนหน้านี้ไปนะครับ
ที่ให้ตรวจสอบข้อที่จริงการกระทำผิด
พรบคอมพิวเตอร์ของนายนวัดอีกนั่นแหละ
ติสนะครับที่ยื่นไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ได้รับคำตอบว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเขาจะตรวจสอบพยานหลักฐาน
แล้วก็รวบรวมนะครับเสนอผู้บังคับบัญชา
พิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ